คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมันมีเหตุไฟไหม้บ้านที่จังหวัดชัยภูมินะคะตอนแรกก็นึกว่าเอาจุดเทียนแล้วลืมดับหรือไฟฟ้าลัดวงจรอะไรหรือเปล่า เหมือนจะเป็นเหตุเพลิงไหม้ธรรมดาแต่เมื่อไฟดับแล้วสิคะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่เจอค่ะนอกจากข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกไฟไหม้พังเสียหายเจอศพคนค่ะเจอ อืมครับ

ที่หลายคนเขาสงสัยและติดใจคือ
ผู้ตายถูกโซ่พันอยู่รอบตัวแบบนี้ค่ะ

เพื่อนบ้านบอกว่าหลังนี้จริงเขาอยู่กันสามคน
คือคนตายภรรยาแล้วก็ลูกชาย

แล้วตอนเกิดเหตุเห็นพี่ชายเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากบ้าน
ตอนที่ไฟกำลังลามไปทั่วบ้าน
แล้วพี่ชายก็หายไปเลย

ตอน ที่เกิดเหตุเนี่ยลูกสาวเขาจะอยู่ชลบุรีมารับแม่เขาไป รับไปสี่ห้าวัน รับไปนานหรือยัง สี่ห้าวัน แล้วแล้วล่า
สุดนี้อยู่กับพี่ชาย พี่ชายพี่ชายผู้เสียชีวิต ครับ ค่ะ อายุกี่กี่

เจ็ดสิบกว่าเกือบแปด เจ็ดสิบเหมือนกัน ทีนี้ผู้เสียชีวิตนี่ปกตินี่
เขาเป็น เป็นโรคประจำตัวหรือเป็นอะไร ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้?
ก็คือนี่ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่

ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาก็บอกนะคะว่า
ประเมินมูลค่าความเสียหายครั้งนี้น่าจะห้าแสนบาท
ส่วนสาเหตุตอนนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยตำรวจได้ไปคุยกับพยานแวดล้อม
คนที่อยู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์รวมถึงสภาพศพด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจเป็นความเครียดของผู้ตายเองที่ทำให้เกิดไฟไหม้บ้านครั้งนี้
คืออย่างที่ตอนแรกเพื่อนบ้านบอกผู้ตายอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกใช่ไหมคะ
ซึ่งภรรยาเนี่ยก็ป่วยติดเตียงและสุดท้ายภรรยากับลูกเนี่ยเขาออกไปอยู่ที่อื่น
ผู้ตายก็เลยเครียดด้วยความที่ผู้ตายเป็นทหารนะคะอันนี้ข้อมูลแวดล้อมนะ
ผู้ตายเป็นทหารก็เหมือนกับเอาระเบียบของทหารมาใช้กับที่บ้าน
ทะเลาะกับลูกทะเลาะกับเมียอยู่บ่อยครั้งทะเลาะกับเพื่อนบ้านข้างด้วยเหมือนกัน
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือพี่ชายของผู้ตายเนี่ยมาอยู่ที่บ้านด้วย
ซึ่งเขาบอกผู้ตายเนี่ยเหมือนเป็นโรคประสาทอ่อนๆต้องกินยารักษาอาการอยู่ตลอดนะคะ
วันเกิดเหตุตอนตีสองเขาบอกว่าทะเลาะกับลูกชายวัยสี่สิบปีที่เมาที่มาอยู่ด้วยกันอย่างรุนแรง
จนเจ็ดโมงเช้าลูกชายก็ออกจากบ้านไปสิบโมงพี่ชายที่เมานอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นว่าชั้นบนบ้านไฟไหม้
ก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เรื่องต้นเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายเนี่ยเครียดเลยตัดสินใจจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
แล้วก็เอาโซ่มาพันคอผูกคอเพื่อฆ่าตัวตาย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้ร่างของผู้ตายถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการเรียกทั้งลูกชายแล้วก็พี่ชายของผู้ตายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับ